คุณค่ะสายแบ๊วขอให้หลบไปหน่อยนะคะ
เรื่องเดือดเดือดเออใครใครมาเรื่องเดือด
เดือดกำลังจะมาแล้วค่ะคุณพจน์อานนท์ค่ะ
ฉะนักแสดงหญิงคนหนึ่งกลางไอจีแบบ

ทั้งที่ตัวเองก็โด่งดังมาจากการรับบทตลกนั่นแหละ
โดยเจ้าตัวค่ะก็คือคุณพจน์อานนท์นะคะ
ยืนยันด้วยค่ะว่าเป็นนักแสดงหญิงที่มารับเล่นหนังของตัวเอง
แต่ว่าไม่ยอมเล่นกับนักแสดงชายอีกคนนึงทั้ง
ทั้งที่หนังเรื่องนี้นะคะได้เริ่มถ่ายทำไปแล้ว
ทั้งนี้ค่ะยังโพสต์ถึงพิธีกรหญิงรายหนึ่งนะคะ
ที่ผู้กำกับชื่อดังใช้คำว่า

วันหนึ่งจะถูกแฉความ แอด

คลำดูมีจุดจุดจุด

ขณะที่บางคอมเมนต์นะคะก็ทำนายอักษรย่อกันไปต่างนานาเลยค่ะคุณ
หลายกระแสฉันไปดูในใต้เตียงดารามาค่ะคุณ
บางคนก็เพ่งเล็งไปที่เอ๊ะจียอนหรือเปล่า
ระบุชื่อไหมไม่ระบุชื่อ ไม่ระบุชื่อค่ะคุณ
ระบุแค่ประเด็นว่าไม่ยอมมาเล่นตลกเพราะว่ากลัวเสียภาพพจน์เท่านั้นเองค่ะคุณ
ก็ไปเดากันเนาะว่านักแสดงคนไหนที่แจ้งเกิดจากบทตลก

ใช่คุณก็เลยไปพุ่งที่จียอนไงแต่ว่าก็มีคนให้กำลังใจจียอนเหมือนกันนะว่า
จะเป็นจียอนได้ยังไงเขาก็แซงตลกอยู่
เดี๋ยวรอดูบทสรุปแล้วกันเรื่องนี้ยังไม่สรุปว่าเป็นใครนะคะใจเย็นๆ